คุณผู้ชมบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้นะคะสภ.ศรีเทพที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงค่ะ
อาการสาหัสนะคะก็รีบลงพื้นที่ไปดูปรากฏว่าคนเจ็บเนี่ยชื่อนายน้อยอายุสี่สิบปีนะคะ
สภาพตอนที่ลงไปเห็นนี่คือนอนหายใจโรยรินแล้วได้ข้อมูลมาว่าคนก่อเหตุเนี่ย
เป็นเรียกคุณตาแล้วได้ไหมคะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วอะค่ะ
ถูกเป็นคนเอามีดที่มาแทงผู้ชายคนนี้ นอนเลือดอาบอยู่ที่ซอยบ้านตรงนี้เลยนะคะ
สภาพบาดแผลเนี่ยโดนแทงเข้าที่หลังหนึ่งแผลแล้วก็ใต้คางหนึ่งแผลรวมถึงต้นแขนขวาด้วย
กู้ชีพศรีเทพก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำส่งโรงพยาบาลศรีเทพค่ะ
คนก่อเหตุคนก่อเหตุวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ยชื่อตาเทศนะคะคนเมื่อกี้ขึ้นภาพมาแวบนึงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ตาเทศเชียมขุนทศวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีรอมอบตัวอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็มีอาวุธก่อเหตุก็คือมีดเป็นฟันเลื่อยหนึ่งเล่ม
เล่มนี้ค่ะชาวบ้านบอกคนก่อเหตุอะ คือชอบดื่มเหล้า
ส่วนคนเจ็บก็ชอบดื่มเหล้าเหมือนกันแล้วคนเจ็บเพิ่งพ้นโทษคดียาออกมาจากคุกได้สามเดือน
พอออกมาก็ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับคนในหมู่บ้านจนถูกแทงเนี่ยค่ะ เราลงพื้นที่ไปเจอกับคุณบุญเรือนนะคะ
พี่สาวคนเจ็บบอกว่าคนก่อเหตุอะตาเทศอะ
พอเล่าเข้าปากเนี่ยนะโอ้โหใหญ่เลยแหละไม่ฟังใครเลย
ชอบบอกตัวเองใหญ่ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าจนลูกเมียก็ทนอยู่ด้วยไม่ได้
ส่วนน้องชายนายน้อยเนี่ยก็ไปนั่งกินเหล้าที่บ้านตาเทศแล้วก็เมาทะเลาะกัน
น้องพี่ก็ถูกแทงใช่ไหมก็วิ่งหนีไปไกลเกือบห้าร้อยเมตรจากบ้านคนก่อเหตุ
ก่อนจะไปหมดแรงล้มลงตรงถนนหมู่บ้านนี่แหละ นี่ล่าสุดอาการยังสาหัสอยู่เลย
โรงพยาบาลศรีเทพนี่ต้องส่งตัวน้องชายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลวิเชียรบุรี
มาถึงบ้านก็เห็นว่ามือถือซำซุงวิทยุแล้วก็แหปากนึงเนี่ยหายไป
ก็ถามนายน้อยบอกนี่เอาเอาของไปป่ะเนี่ย
นายน้อยก็ปฏิเสธแต่เขามั่นใจว่านายน้อยเอาไปแน่
เพราะเคยขโมยของเข้าไปก่อนหน้านี้แล้ว เลยแทงเลยค่ะ
อืมแทงไปหนึ่งครั้งแล้วก็ดึงออกเอ้าแต่มันมีสามแผลนะตาเทศ
มันมีที่หลังมีใต้คางแล้วก็มีต้นแขนขวาตาเทพบอกผมแทงไปครั้งเดียว
ไอ้แผลที่คางกับที่แขนเนี่ยนายน้อยวิ่งไปล้มฟาดพื้นคอนกรีตบนถนนหรือเปล่า
ผมก็เลยตามมาเลยจับมีดแทงเลย
ผมก็ไม่ตามแทงทีเดียวครับผมก็ แทงทีเดียว
ดึงมีดออกผมก็ไปวางมันตำรวจก็มา

คือตาที่ตั้งใจแทงเลยใช่ไหมหรือยังไงหรือว่าตอนนั้นเมาหรือว่าโมโห
เพื่อความกดดันความกดดัน มากที่ว่าไอ้เรื่องของหายเนี่ยกดดัน
ตำรวจได้มีการปล่อยตัวคนก่อเหตุก็คือตาเทศชั่วคราวนะคะ
ก็อยู่ระหว่างรอผลชนสูตรบาดแผลจากแพทย์ค่ะ

เดี๋ยวจะนำมาใช้ประกอบการแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็ดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะคะ